ท่านผู้ชมครับกลับมาช่วงนี้เราเริ่มต้นด้วยความคืบหน้าคดีโหดเยี่ยมอุกอาจที่เกิดขึ้นที่จันทบุรีนะฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ช่วงบ่ายๆเย็นๆ คือมีคนร้ายคนหนึ่งไปยิงเขาตายเนี่ยยิงตายไปสี่ศพนะฮะ ค่ะ
คือไม่ใช่ว่ายิงแบบผู้ที่เสียชีวิตอยู่ใกล้กันในที่เดียวกันจุดเดียวกันนะครับ
ไล่ยิงไปทีละศพทีละศพทีละศพทีละศพนะฮะ
นี่จับตัวได้เนี่ยคุมตัวไปสอบสวนไปทำแผนบอกว่านี่ถ้าเกิดว่าถูกจับไม่ได้จะมียิงศพที่ห้าอีกนะ
แต่นี่คือจุดแรกนะครับที่เกิดเหตุนะครับท่านผู้ชมครับเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ ช่วงบ่ายๆนะฮะประมาณบ่ายสามกว่าๆที่เกิดเหตุจุดแรกเลยเป็นริมถนนสายสามหนึ่งเจ็ดจันทบุรีสระแก้ว บริเวณตลาดนัดหน้าวัดตามูลในพื้นที่หมู่หนึ่งตำบลทรายขาวอำเภอสอยดาวจังหวัดจันทบุรีเป็นตลาดนัดวันอาทิตย์ นี่นะฮะสภ.ค่ะ สอยดาวเนี่ย มาตรวจสอบ
จากได้รับแจ้งเหตุว่ามีผู้ถูกยิงเสียชีวิต จุดตรงนี้คือศพแรก นางวันเพ็ญประสานวงชื่อเล่นชื่อแหม่มอายุ สี่สิบเก้า ปี ถูกยิงด้วยปืนจุดสามแปดกระสุนเข้าไหล่ซ้ายด้านหลังหนึ่งนัด และขมับขวาหนึ่งนัด
หลังจากยิงนางวันเพ็ญแล้วคนร้ายซึ่งคืออดีตสามีของเธอวิ่งไปเอารถของเธอนั่นแหละเพื่อจะขับไปก่อเหตุต่อแล้วโชคร้ายมากนะฮะในรถมีลูกสาวของนางวันเพ็ญนั่งอยู่นะครับคือนางสาวอรยาเชื้อเจริญชื่อเล่นชื่อโบอายุ๒๕ปีคนร้ายนี่ยิงเขาเลยนะฮะยิงใส่เขาที่ลำตัวนะครับเสียชีวิตอยู่ในรถ
คนก่อเหตุเนี่ยขับรถคันนี้ ไปอีกสองจุดหลังจากยิงน้องโบนางสาวอรยาเสียชีวิตอยู่ในรถนะขับรถไปทั้งๆที่มีศพเขาอยู่ในรถนั่นแหละ ขับไปยิงนายธีรชาติเต่าทองอายุสี่สิบสี่ กระสุนเข้าศีรษะหนึ่งนัดเสียชีวิตในสวนลำไยในพื้นที่หมู่เก้าตำบลทับไซอำเภอโป่งน้ำร้อน
จากนั้นยังขับรถไปต่อไปยิงนายบุญร่วมแสงมาอายุสี่สิบแปดปีนายบุญร่วมเนี่ยโดนคนร้ายยิงเข้าไปสี่นัดนะฮะก
ถูกยิงเสียชีวิตในสวนลำไยที่ตะบนประตงอำเภอสอยดาว
ห่างจากจุดที่ไปยิงนายธีรชาติศพที่สามประมาณสามสิบกิโลเมตร
ค่ะ และตลอดเวลาเนี่ย คือศพที่สองคือนางสาวอรยา
อยู่ในรถกระบะตลอดนะครับท่านผู้ชมครับ
ผู้ก่อเหตุชื่อนายประสิทธิ์ภูทองสุก หรือเขาเรียกกันว่าเสียแดง
อายุสี่สิบแปดปี เสียแดงเนี่ยเป็นอดีตสามีของนางวันเพ็ญนะฮะ
หลังจากยิงนางวันเพ็ญใช้ปืนกระบอกเดียวกันยิงนางสาวอรยาลูกสาวของนางวันเพ็ญ
ที่นั่งอยู่ในรถโตโยต้าฟอร์จูเนอร์สีขาวนี่คือวันเพ็ญนะฮะ
คุณวันเพ็ญหรือว่าคุณแหม่มที่ถูกเสียแดงยิงเสียชีวิต
พบว่าลูกสาวของคุณวันเพ็ญคือนางสาวอรยานั่งอยู่ในรถยิงเขาเลย
แล้วตอนที่ขับรถออกไปก็คือมันยังไม่แน่ชัดว่าระหว่างทางเนี่ย
น้องโบอรยาเนี่ยตอนนั้นเสียชีวิตทันทีหรือเปล่าตอนที่ถูกยิงเข้าไปกระสุนเข้าลำตัวนะ
หรือว่ายังบาดเจ็บสาหัสในรถแต่เอาเป็นว่าสุดท้ายแล้วเธอเสียชีวิตนะครับ
ระหว่างที่ได้รับแจ้งเหตุแล้วมาตรวจสอบที่เกิดเหตุจุดแรกเนี่ย
ตำรวจก็พยายามวิทยุสกัดจับนะฮะตามพื้นที่ต่างที่คนร้ายเนี่ยคาดว่าจะหลบหนีไป
แต่สุดท้ายเนี่ยไปยิงต่ออีกสองศพรวมเป็นสี่ศพนะครับ
ไล่เรียงไทม์ไลน์การก่อเหตุเป็นแบบนี้ครับท่านผู้ชมครับ
นายประสิทธิ์ภูทองสุขหรือว่าเสียแดง
ยิงนางวันเพ็ญกับลูกสาว ประมาณ สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที
ที่แถวตลาดนัดหน้าวัดตามูล
แล้วขับรถไปต่ออีกสักประมาณครึ่งชั่วโมงหรือเกือบสามสิบกิโลเมตร
ไปยิงอีกสองศพนะฮะซึ่งช่วงเวลานั้นจะเป็นช่วงเวลาประมาณสิบหกนาฬิกา
ช่วงนั้นเนี่ยกำลังพิสูจน์ศพนางวันเพ็ญที่แถวตลาดนัดกันอยู่
แต่นายประสิทธิ์เนี่ยได้ขับรถไปยังไปยิงนายธิรชาติศพที่สามในสวนลำไย
ตอนที่นายธีรชาติกำลังตัดไม้จะไปเผาถ่าน
จุดนี้มีกล้องวงจรปิดจับภาพเอาไว้ได้ด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ
คือจุดที่ยิงนายธิรชาติศพที่สามในสวนลำไย
ขณะที่ผู้ตายกำลังตัดไม้ไปเผาถ่าน

จะเห็นภาพนายประสิทธิ์เนี่ยขับรถมาจอด
ก่อนจะเดินลงจากรถแล้วถามหาผู้ตาย

ก่อนจะเหลือไปเห็นผู้ตายนั่งเลื่อยไม้อยู่
นี่ลงมาจากรถซึ่งแน่นอนว่าในรถ
มีนางสาวอรยาหรือว่าน้องโบที่ถูกยิงเสียชีวิตอยู่ที่เบาะที่นั่งคนขับ ที่นั่งข้างคนขับ
นี่เสียแดงเดินลงมาเนี่ยนะฮะ ไปถามหานายธีรชาติ
แล้วเห็นเขาเลื่อยไม้อยู่เดินเข้าไปยิงฮะ
ยิงใส่ไปสองนัด แล้วเดินออกมาแล้วก็กลับขึ้นรถ
แล้วถอยรถออกไปอย่างรวดเร็ว
โอ้โหอะไรกันนี่นี่ยิงเสร็จแล้วนะฮะ
แล้วถอยรถออกไปอย่างรวดเร็วเนี่ยคือขับออกไปเนี่ยตรงนี้ประมาณสิบหกนาฬิกานะ
ศพแรกอดีตภรรยาเนี่ยสิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีนี่สิบหกนาฬิกา
ขับรถออกไปเนี่ยอีกประมาณหนึ่งชั่วโมงสิบเจ็ดนาฬิกา
ไปยิงนายประสิทธิ์นายประสิทธิ์เนี่ยขับรถไปยิงนายบุญร่วมแสงมาเป็นศพที่สี่
นี่ขับออกไปเนี่ยไปยิงนายบุญร่วมแสงมาต่อนะฮะ
แต่เหตุผลเพราะอะไรยังไงเนี่ย เดี๋ยวค่อยไล่กันไปนะครับ
ตำรวจก็ระดมกำลังไล่ล่าตัวนายประสิทธิ์หรือว่าเสียแดงทันทีนะครับท่านผู้ชมครับ
แล้วก็ไปพบว่าไปซ่อนตัวอยู่นู่นฮะ คือไปอยู่ในร้านค้าที่หมู่บ้านหนองมะค่า
หมู่สี่ตำบลทุ่งขนานอำเภอสอยดาว แหมจะบอกว่าซ่อนตัวก็คงจะพูดคำนี้ไม่ได้
เพราะว่านายประสิทธิ์เนี่ยตอนที่เจ้าหน้าที่ไปเจอเนี่ย
ไปนั่งดื่มเหล้าอยู่ที่ร้านค้านะฮะโอ้โห นั่งดื่มเหล้าอยู่ที่ร้านค้าในหมู่บ้าน
อย่างใจเย็นทำเหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้นนี่ท่านผู้ชมดูตรงนี้นะฮะ
นี่คือด้านหน้ารถคันที่เขาขับไปก่อเหตุไปยิงคนอะ มีแผ่นกระดาษติดหน้ารถอยู่
ข้อความเนี่ยนะฮะเขียนเอาไว้ บอกทองกูแปดบาทรถหกล้อ ดำหนึ่งคัน
กูขอชีวิตมึงหายกันนะ นี่เป็นข้อความที่ติดอยู่ที่หน้ารถนะครับ
ท่านผู้ชมครับ นายประสิทธิ์หลังจากถูกคุมตัวได้
สารภาพอ้างกับเจ้าหน้าที่นะครับอันนี้ตามคำกล่าวอ้างของผู้ต้องหานะครับ
ก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับทางผู้ตายทั้งสี่ศพด้วย
เสียแดงนายประสิทธิ์เนี่ยบอกว่าสาเหตุเกิดจากความคับแค้นใจ
เขาอ้างว่านี่ฮะ นี่คือเสียแดงนะครับเขาอ้างว่าเขาอยู่กินกับนางวันเพ็ญมาประมาณสองปี
ต่างฝ่ายต่างเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายมีลูกติดกันทั้งคู่ ก็อยู่กินกันมาสองปี
ร่วมกันลงทุนทำธุรกิจรับซื้อลำไยแล้วก็ยังเอารถหกล้อนะรถหกล้อ
นี่คันละล้านบาทเอาไปขาย แล้วก็เอาทองคำอีกแปดบาทให้กับฝ่ายหญิงไป
ฝ่ายหญิงเอาไปขายหมด แล้วก็ยังมีเงินสดอีกสามแสน ก็เอาไปเข้าบัญชีของตัวเองหมด
ก็คือตัวฝ่ายหญิงหมด แล้วหกเดือนเนี่ย อันนี้นายประสิทธิ์เขาอ้างนะ
บอกว่าเนี่ยช่วงหกเดือนหลังเนี่ยฝ่ายหญิงเนี่ยให้เงินเขาใช้ไม่เกินสองพันบาท
แล้วถูกฝ่ายหญิงดุดาลามไปถึงบุพการีอยู่หลายครั้ง จนทนไม่ไหวขอแยกทาง
ซึ่งตอนที่ขอแยกทางเนี่ย นายประสิทธิ์บอกว่าตัวเขาขอเงินไปตั้งตัวสองแสน
คือให้เนี่ยไปเยอะอันนี้เขาอ้างว่าเขาให้ไปเยอะแต่พอจะขอแยกตัวแยกทาง
ขอเงินไปตั้งตัวสองแสนฝ่ายหญิงรับปากจะให้สุดท้ายไม่ให้นะแล้วตัวเขาก็ไม่มีเงิน
จะไปลงทุนทำอะไรได้พยายามทวงถามหลายครั้งว่าเมื่อไหร่จะให้จะให้ก็ไม่ได้
เลยคิดว่าต้องถูกโกงแน่ๆก็เก็บเป็นความแค้นใจเอาไว้ตลอด แล้วที่ผ่านมา
ก็ถูกดูถูกเหยียดหยามจนแทบไม่เหลือศักดิ์ศรีก็เลยครับแค้นใจ เมื่อวานนี้
วันอาทิตย์ นายประสิทธิ์ บอกว่าไปเจอพอดีที่ตลาด เลยบันดาลโทสะ ยิงใส่
อดีตภรรยาคือนางวันเพ็ญเลย แล้วเห็นรถจอดอยู่ไปเปิดรถ เจอลูกติดของ
อดีตภรรยา ตอนนั้นเนี่ยนั่งอยู่ในรถแล้วมีปากเสียงกัน เขาอ้างนะเขา
อ้างว่า นางสาวอรยาเนี่ยพูดใส่ประมาณว่าถ้าอยากได้เงินก็ไปฟ้องเอา
พ่อเขาเป็นตำรวจนะ อะไรประมาณอย่างนี้ ก็เลยบันดาลโทสะยิงใส่เป็น
ศพที่สอง แล้วก็ขับรถออกไปโดยในรถ ยังมีนางสาวอรยาเนี่ยอยู่ในรถ
ด้วย ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเขาบอกเขาปล่อยไปเลยตามเลย ขับไปในสภาพ
ที่ ลูกเลี้ยงก็คือนางสาวอรยาเนี่ย ในสภาพใกล้ตาย คือยังไม่ได้เสีย
ชีวิตทันทีแต่ขับไปในสภาพที่เขาเนี่ยสาหัสแล้ว ค่ะ

แล้วก็ทองผมแปดบาท แล้วก็ขายไปโดยที่ว่าไม่ให้ตังค์ผมสักบาท ครับ
แล้วก็พอขายสมบัติผมหมดแล้ว หนึ่งเดือนหกเดือนมันจะให้ตังค์ผมใช้ไม่เกิน สองพัน บาทต่อ
หกเดือนนะครับครับผมโดนบีบบังคับโดนแบบเหยียดหยาม
ผมทนไม่ได้เขาไม่ปล่อยให้ผมมีทางเดิน
ผมผมทนไม่ไหว เวลาเขากินอาหารกันผมกินโครงไก่
ห่อข้าวไปกินในสวนเขากินหมูกินเห็ดเป็นไก่ กัน
ทุกปีผมจะทำทำรายได้เขาเกือบปีละสองล้าน
แต่ผมขอเงินเขาแค่สองแสนเขาไม่ให้เขาไม่ให้
ผมดังไม่ให้มีผมแบบหมดทางเดินผมมาแต่ตัวผมไม่เหลืออะไร
บ้านช่องผมก็ไม่มี รถลาผมก็ไม่มี
สาเหตุที่ผมยิงผู้หญิง
ผมขอสองแสนลูกสาวเขาว่า
พ่อกูเป็นตำรวจมึงอยากได้มึงไปฟ้องเอา
แต่นี่คือคำกล่าวอ้างของผู้ต้องหานะฮะแต่ตรงนี้คือศพที่สามนะ
คำถามคือถ้าเกิดคุณมีปัญหากับอดีตภรรยา

แล้วตรงนี้เนี่ยศพที่สามคือนายธิรชาติเต่าทอง

ศพที่สี่ที่ไปต่อก็คือนายบุญร่วมแสงมา
นายประสิทธิ์ผู้ต้องหาอ้างว่าอย่างนี้ครับ
นายธิรชาติศพที่สามเนี่ยที่มายิงเพราะว่านายธิรชาติมาหลอกให้พ่อกับแม่ของเขาที่แก่แล้ว
ไปกู้ยืมเงินให้แล้วไม่ส่งทั้งต้นทั้งดอก
พอไปทวงถามบอกไม่มี
แต่กลับมีเงินไปถอยรถป้ายแดง
พ่อกับแม่ของตัวนายประสิทธิ์เนี่ย

จากนั้นไปยิงต่อศพที่สี่คือนายบุญร่วมแสงมาเนี่ยไปยิงเขาทำไม
นายประสิทธิ์อ้างว่าแค้นที่ถูกหลอก
เอาปืนปลอมมาขายให้
ขายให้ในราคาหมื่นเจ็ด

แต่นายบุญร่วมบ่ายเบียงไม่ยอมรับคืน
จะขอให้คืนเงินมาเจ็ดพันบาท

จะขอเอาเงินคืนเจ็ดพันก็ไม่ยอม

อันนี้คือสาเหตุทั้งสี่ศพนะฮะ ค่ะ

ตอนที่เจ้าหน้าที่สอบปากคำเนี่ย

บอกว่านี่ถ้าเกิดไม่ถูกจับนะ
ตั้งใจจะไปยิงอีกคนเป็นศพที่ห้านะ
บอกว่าทำไปเพราะอารมณ์ชั่ววูบนั่นแหละ

อะไรไม่ไม่อยู่ในช่วง แล้วคิดได้หรือยังเนี่ย
หลังจากก่อเหตุไปถึงสี่ศพเนี่ย
คิดสำนึกในในสิ่งที่ตัวเองก่อเหตุไปหรือเปล่าเนี่ย

ผมว่าพวกที่ผมทำมันประสบคนตายทั้งหมด
อืม ครับ
มันไม่มันไม่ปล่อยให้ผมมีที่ยืน
โอ้โห คือถ้าบอกว่าอารมณ์ชั่ววูบเนี่ย

คือตั้งแต่ศพแรกไปศพที่สอง
เขามีเวลาขับรถไปเป็นไปเป็นชั่วโมงนะฮะ
คำว่าอารมณ์ชั่ววูบของเขาเนี่ยแสดงว่าเขาไม่ได้รู้สึกว่า
ยับยั้งชั่งใจหรือสำนึกผิดจะเกิดขึ้นเลยในเวลานั้นเลย

แล้วยังบอกว่าจะมีศพที่ห้านะถ้าเกิดว่าตำรวจไม่มาจับได้ก่อนนะ
เดี๋ยวคุณผู้ชมรอฟังศพที่ห้าที่ว่านี้เขาตั้งใจจะไปก่อเหตุยิงใคร
เพราะว่าเขาก็เปิดปากบอกตำรวจอยู่เหมือนกันนะคะ
ศพที่ห้าตั้งใจจะไปยิงใคร

นายประสิทธิ์บอกว่าขับรถไปต่ออีกสิบกิโลเมตร

แล้วไปจอดนั่งดื่มเหล้าอยู่ที่ร้านขายของชำ

ซึ่งก็แน่นอนว่าระหว่างทางทั้งหมด
ลูกติดของอดีตภรรยาอยู่ในรถ
ค่ะแต่ถึงแม้ว่าเขาจะบอกว่าไม่ได้
แต่ทั้งหมดทั้งมวลก็อยู่ที่การพิจารณาของทางเจ้าหน้าที่ล่ะค่ะ

เพราะว่าข้อหานี้โทษหนักประหารชีวิต
ทีนี้แล้วอย่างที่คุณภาคภูมิเล่าไป
ตัวผู้ต้องหาเขาก็ให้ข้อมูลกับตำรวจนะคะ

ทีนี้ตำรวจก็บอกว่างั้นก็ต้องไปทำแผน

จุดแรกก็คือที่ตลาดนัดวันอาทิตย์
ตรงข้ามกับโรงเรียนบ้านตามูลประชาสงเคราะห์

ก่อนลงมือเนี่ยค่ะขี่รถจักรยานยนต์ทะเบียนหนึ่ง
กไก่จจเก้าศูนย์แปดแปด จันทบุรีมาที่ตลาด

แล้วเห็นรถฟอร์จูเนอร์สีขาว
แล้วจำได้ว่าเป็นของนางวันเพ็ญอดีตภรรยา
เพราะใช้รถคันนี้เป็นประจำ

เขาก็เลยพยายามจะอ้างว่าไม่ได้เจตนาไม่ได้ไตรตรอง
คือบังเอิญขี่รถจักรยานยนต์ไปตลาด
แล้วเจอรถฟอร์จูเนอร์สีขาวของอดีตภรรยาพอดี

อดีตภรรยาเคยหลอกเอาเงินไปจนหมดตัว

ชักปืนจุดสามแปดที่พกติดตัวมา
ยิงใส่นางวันเพ็ญหนึ่งนัดจนล้มลงกับพื้น

นายประสิทธิ์เหลือบเห็นนางสาวอรยา

เมื่อสักครู่นี้แหละค่ะก็คือเรื่องของเงินสองแสน
ที่นางวันเพ็ญเคยยืมไปแล้วนางสาวอรยา

ตัวผู้ต้องหาอ้างว่าก็ประเด็นนี้แหละ

พอเห็นว่านางสาวอรยานั่งอยู่บนรถด้วย
เดี๋ยวดูบรรยากาศตอนทำแผนบางช่วงบางตอนนิดนึงนะคะ

ผมก็จกปืนออกมาชักปืนออกมาชักปืนออกมา

ครับ ก็เหมือนก็เหมือนอยู่อยู่ฝั่งนี้ ลักษณะยังไงเอาตามข้อเท็จจริง
ระยะใกล้ขนาดนี้เหรอ อ๋อยิงอย่างนี้นะ ไปทางโน้น ยิงกี่ครั้ง ก็ประมาณนี้เนี่ย ก็ จ่อ

ว่าบอกว่าที่ว่าเรื่องเงินสองแสน
พอเห็นผมเจอปุ๊บผมก็บันดาลโทษะยิงเลย

ไตรตรองอะไรเอาไว้ก่อนบังเอิญขี่รถจักรยานยนต์ไปเจอจริง
ทีนี้ก็ต้องถามว่าอ้าวแล้วถ้าบังเอิญไปเจอแล้วคุณพกปืนไว้ทำไม
คุณเตรียมตัวแบบโอ้โหพกปืนเอาไว้ตลอดเวลาหรือเปล่าเนี่ย
เขาอ้างว่าก็พกปืนเอาไว้ตลอดอยู่แล้ว
ไม่ได้ตั้งใจจะไปก่อเหตุนี้แต่เป็นปืนที่แบบพกติดตัวตลอดเวลา
ทีนี้ค่ะประเด็นนี้สำคัญที่เขาพูดเอาไว้ว่าโอ้โหถ้าไม่โดนจับซะก่อน
มีศพที่ห้าแน่ ถามว่าศพที่ห้าคือใคร ตั้งใจจะไปยิงใคร เออ
นายประสิทธิ์บอกว่าศพที่ห้าที่ตั้งใจจะไปยิงก็คือ
ลูกเขยของนางวันเพ็ญค่ะ ลูกเขยของนางวันเพ็ญเขากล่าวหาว่า
เขยของนางวันเพ็ญพยายามจะยุโยงให้นางวันเพ็ญไม่คืนเงินสองแสนบาท
ที่เอาไปทำสวนทุเรียน แต่เมื่อวานนี้ไม่ได้เจอก็เลยไม่ได้ยิง

ไอ้คนนี้คือตอนไปที่โรงพักมันทำท่ากา
ตอนนั้นถ้าเจอเขาอีกศพนึงคิดว่า คิดว่าเอาครับ
เอา ครับ คือพูดง่ายใครที่เราแค้นนี่เข้ามาในหัวหมด
ใช่ครับ พอตอนนั้นหน้ามืดแล้ว
คุณผู้ชมคะหลังจากทำแผนประกอบคำรับสารภาพจุดแรกเสร็จ
ตำรวจก็นำตัวนายประสิทธิ์ไปทำแผนในจุดที่สอง
ซึ่งเป็นบ้านของนายธิรชาติ จุดนี้ เอาตัวลงมาจากรถยังไม่ได้เลย ครับ
ไม่สามารถเอาตัวลงมาจากรถของเจ้าหน้าที่ได้นะ
ว่านี่คือญาติคนในครอบครัวของผู้ตาย เขามารอดูนายประสิทธิ์นะคะ
เขาพยายามจะฝ่าวงล้อมของตำรวจให้ไปถึงตัวนายประสิทธิ์นะคะ
คือจังหวะตรงนี้นายประสิทธิ์ยังอยู่ในรถของเจ้าหน้าที่นะคะครับ
ถึงขั้นนำตัวลงมาจากรถไม่ได้ นี่คือนายธีรชาติผู้เสียชีวิตที่จุดที่สองตรงนี้นะคะ
ภาพขวามือนะคะ คือนำตัวมาทำแผนตรงนี้ไม่ได้เลยค่ะ
ก็เลยต้องยกเลิกการทำแผนในจุดนี้ครับ
ส่วนจุดที่ยิงศพที่สี่เหตุผลเดียวกันคุณภาคภูมิคุณผู้ชม
อืม ก็ไม่สามารถนำตัวไปทำแผนได้เหมือนกัน
เดี๋ยวไปดูบรรยากาศช่วงที่ญาติและคนในครอบครัวของผู้เสียชีวิต
เขามารอดูการทำแผนประกอบคำรับสารภาพค่ะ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

เดือนนี้เดือนเดียวที่ยังไม่มีก็เลยยังไม่ได้คืน
แต่บอกพ่อแม่ของนายประสิทธิ์แล้ว

เดี๋ยวลองฟังเสียงภรรยาของนายธิรชาติค่ะ
มึงแค่ตรงนู้นแต่มึงมาเอาตรงนี้เยอะ
ลงมาเลยมึงลงมา ลงมาหากูดิ ฆ่ากูอีกคนนึงเนี่ยลงมา ลูกกู เห็นไหมต่อหน้าลูกกูอะลูกกูตัวนิดเดียวแค่สิบขวบ ลูกมึง เด็ก
ประสิทธิ์อ้างว่านายธิรชาติเนี่ยไปยืมเงินพ่อกับแม่เขาแล้วก็ไม่ใช้
แต่ยังมีเงินไปออกรถป้ายแดงภรรยาบอกว่า
รถเขาดาวมา เขาต้องทำมาหากิน แต่แบบนี้มันโหดร้ายเกินไปหรือเปล่าใช่ไหม ค่ะ
นายประสิทธิ์อย่างมากคุณก็ติดคุกก็ถูกดำเนินคดีไป

แล้วคุณบอกครับแค้นใจไปไล่ยิงเข้าไปทั่วเลยเหรอ

ท่านผู้ชมครับ ผู้สื่อข่าวของเราที่ลงพื้นที่ไปนะครับ
คุณชมพู่สรรพัฒน์ได้ภาพจากกล้องวงจรปิด
ในวันเกิดเหตุก็คือเมื่อวานนี้
ก่อนจะมีการยิงกันนะฮะมีสิบ
สี่นาฬิกาหกนาทีตามเวลาในกล้องวงจรปิดนะครับ
เห็นจักรยานยนต์สีแดงสวมเสื้อลายสก๊อตเนี่ยที่ขี่มาเนี่ยนี่ฮะ
แล้วมีลักษณะสวมหมวกแก๊ปสีขาวแว่นตาดำใส่หน้ากากอนามัย
ขี่จักรยานยนต์เข้ามาในซอยด้านหลังตลาด
แล้ววนรถกลับไปที่ตลาดแล้วก็มีเหตุยิงกันเกิดขึ้น
ศพแรกก็คือนางวันเพ็ญนะครับ
ซึ่งจะมีกล้องวงจรปิดบันทึกภาพผู้ต้องหาก่อนก่อเหตุเอาไว้ได้เลยนะครับ
ว่านี่ขี่มาแล้วก็วนรถอย่างนี้
ข้อมูลจากภาพวงจรปิดที่เห็นเนี่ย
นายประสิทธิ์ผู้ต้องหาขี่จักรยานยนต์วนผ่านมานะครับ
คือชาวบ้านกับพ่อค้าแม่ค้าแถวนั้นบอกว่า
ผู้ต้องหาสวมหน้ากากอนามัยปิดบังใบหน้าใส่มงใส่หมวก
เหมือนกับต้องการอำพลางใบหน้าไม่ให้เห็นชัดเจน

ทำไมดูใส่แบบแหม่สวมอะไรมันมิดชิดเหลือเกิน

สิบห้านาฬิกาสองนาทีเมื่อวานนี้นะครับวันเกิดเหตุ
เราได้ภาพจากกล้องวงจรปิดในซอยด้านหลังตลาดบันทึกภาพรถโตโยต้าฟอร์จูเนอร์สีขาว
ซึ่งนายประสิทธิ์ นี่ฮะขับเข้ามาด้านหลังซอยตลาด
ผ่านชุมชนหลังตลาดแล้วเลี้ยวซ้ายคล้ายกับจะออกถนนใหญ่แต่อยู่ไม่นานนัก
วงจรปิดมุมเดียวกันเห็นฟอร์จูเนอร์ขับย้อนกลับมา
ก่อนจะมุ่งหน้าผ่านร้านขายของชำของคุณครูนะด้านหลังตลาดแล้วเลี้ยวขวาออกถนนหลัก
ก่อนจะมุ่งหน้าไปยังบ้านถ้ำสาลิกาที่อำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรี
จุดนั้นก็คือเป็นบ้านของนายธิรชาติที่ไปยิงเขาศพที่สาม
คือเวลาในกล้องวงจรปิดอาจจะไม่ตรงกับเวลาเกิดเหตุจริงค่ะนะฮะ
แต่ตรงนี้ก็คือหลังจากยิงเขาในตลาดแล้วแล้วก็ลูกเลี้ยงที่ถูกยิงก็อยู่บนรถด้วย
เราได้ภาพที่เป็นคลิปวงจรปิดบนถนนที่วิ่งผ่านหน้าวัดถ้ำสาริกา
ตรงนี้นะฮะมุ่งหน้าไปยังซอยสองสลึงซอยบ้านของนายธีรชาติ
ที่ถูกยิงเสียชีวิตศพที่สาม สิบห้านาฬิกาสี่สิบห้านาที
อันนี้เวลาจริงบันทึกภาพนาทีรถเจ้าหน้าที่พยาบาลรถกู้ชีพ
รถตำรวจด้วยของสพโป่งน้ำร้อนเนี่ย
มาถึงจุดเกิดเหตุที่มีคนถูกยิงเสียชีวิต แต่นายประสิทธิ์คือขับรถไปต่อแล้ว
ค่ะทีนี้ค่ะคุณผู้ชมคะทีมข่าวของเราตามเรื่องนี้ให้ต่อก็คือ
ไปที่บ้านของนายธีรชาติผู้เสียชีวิตเป็นรายที่สามจากเหตุการณ์นี้ค่ะ
นี่นะคะ จุดที่พบศพอยู่ห่างจากบ้านไปสักประมาณห้าสิบเมตร ครับ
ทีมข่าวได้คุยกับลูกสาวของนายธีรชาติ ลูกสาวที่อายุสิบเอ็ดนะคะ
เป็นคนที่เห็นพ่อโดนยิงตายคือเห็นต่อหน้าต่อตานะคะ
อายุเพิ่งสิบเอ็ด เห็นแบบคนมายิงพ่ออะ
คือการก่อเหตุยิงมันอุกอาจมาก คือลูกสาวบอกว่าอยากจะไปดูการทำแผน
แต่พอตำรวจคุมตัวมาถึงชาวบ้านและญาติก็โอ้โหรอดูรอดูหน้าผู้ต้องหารอจะลงประชาทัน
ตำรวจก็เลยไม่กล้าเอาตัวลงมาจากรถไม่กล้านำตัวมาทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
คือลูกสาวเขาบอกแบบนี้คือที่อยากเจอหน้าผู้ต้องหาเนี่ยค่ะ
อยากจะถามว่าทำทำไม ถ้าเป็นเรื่องเงินที่ยืมไปแล้วไม่คืนเนี่ย
ยืนยันว่าไม่จริงนะเพราะก่อนหน้านี้ได้คืนไปแล้วส่วนหนึ่ง
มีหลักฐานการโอนเงินคืนด้วย แล้วเงินเนี่ยก็คืนให้แบบทยอยคืนอะ วิ่งวนไป
เพียงแต่ว่าช่วงเดือนนี้ไม่มีก็เลยยังไม่ได้คืน
แต่ก็ตั้งใจว่าจะคืนแล้วก็บอกไปแล้วด้วยว่ารอก่อน
แล้วอยู่ดีมายิงกันแบบนี้มันโหดร้ายเกินไปหรือเปล่า
คือลูกสาวของนายธิรชาติบอกว่าไม่ได้อยากให้ผู้ต้องหาแค่ติดคุกนะคะ
อยากให้ถึงขั้นประหารชีวิตไปเลย ไม่คิดว่าเขาจะทำอย่างนี้ อยู่ค่ะ
หนูอยู่ในบ้านน้องน้องเป็นคนเรียกหนูแล้วหนูอะชะโงกหน้าไปดูแล้วหนูก็เห็นหน้าเขา แล้วหนูก็วิ่งออกมาแล้วหนูก็หาพ่อว่าทำไมพ่อไม่หาไม่เจอ
เห็นน้องนั่งอยู่ตรงนั้นก็เลยวิ่งวนไป หนูก็เลยเรียกพี่ว่า หนูก็เลยเรียกพี่ว่าพ่อถูกยิงแล้วพี่หนูก็เลยแบบตะโกนเรียกรถคันนั้นค่ะ
หนูอยากให้เขาประหารค่ะไม่อยากให้เขาแบบอยากให้เขาแบบตามพ่อหนูไป
เขาทำกับพ่อหนูไงเขาก็ต้องเจอแบบนั้นค่ะ
ติดเงินสี่หมื่นจริงค่ะแล้วแม่หนูอะใช้ไปแล้วสักสองหมื่นสองหมื่นค่ะ
และทีนี้แม่หนูก็โทรไปหาแม่ของผู้ต้องหา
ว่า เดี๋ยวมีเงินอะไปหาเดี๋ยวไปเดี๋ยวคืนนะ
คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะคนในครอบครัวของนายธิรชาติบอกว่า
ลำบากกันมากเลยเพราะนายธิรชาติเป็นเสาหลักของครอบครัว
ลูกลำไยขายทำงานเลี้ยงครอบครัว
ทีมข่าวก็สังเกตในบ้านของผู้เสียชีวิตเนี่ยนะคะ
ก็มีตะกร้าลำไยเยอะเลย วางเรียงกันอยู่แบบนี้ค่ะ
มีอุปกรณ์เครื่องจักรเครื่องมือทางการเกษตรเยอะเลยอยู่ในบ้าน
ทีนี้ค่ะทีมข่าวไปต่อ ไปบ้านอีกหลังหนึ่งบ้านของนายบุญร่วม
ในบุญร่วมคือผู้ที่เสียชีวิตเป็นรายที่สี่จากเหตุการณ์นี้
จุดที่นายบุญร่วมโดนยิงเสียชีวิตเป็นศพที่สี่ก็คือในสวนลำไย

ญาติก็นำทูบเทียนอาหารมาวางไว้ตรงจุดที่นายบุญร่วมถูกยิง

ภรรยาของนายบุญร่วมค่ะนางสาวปฐุมพรบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยนะ
ประสิทธิ์ผู้ต้องหาขับรถมาที่บ้านมาถามหาสามีเธอ
ด้วยความที่ก็รู้จักกันก็เลยบอกว่าเนี่ยสามีทำงานอยู่
นายประสิทธิ์ขับรถเข้าไปเลย จากนั้นสักพักได้ยินเสียงปืนดังขึ้น ครับ
แล้วนายประสิทธิ์ก็ขับรถออกไปทันที
ภรรยาของนายบุญร่วมบอกว่าก็รีบโทรหาสามีนะคะ
ว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมได้ยินเสียงปืนสามีไม่รับสาย
เดินไปดูโอ้โหสามีโดนยิงตาย
บอกมันโหดร้ายเกินไปหรือเปล่า
คือเมื่อวานนี้ถ้าสามีไม่ไปทำงานในสวนแต่อยู่บ้าน
แล้วเธออยู่ด้วยไม่รู้ว่าเธอจะโดนยิงไปด้วยหรือเปล่า
อยากให้ผู้ต้องหารับโทษหนักถึงขั้นประหารชีวิตไปเลย

ส่วนเรื่องปืนที่บอกว่าปืนปลอมอะไรเนี่ยค่ะครับ

ภรรยาของนายบุญร่วมบอกว่าเธอไม่รู้เรื่องเลย

ก็พอสักพักนึงก็ได้ยินเสียงปืน

ประมาณไม่กี่นาทีแหละเขาก็ขี่รถออก

คือคือหัวเข่าอ่อนไปหมดแล้วจ้ะ

สำหรับศพของนาย ธีรชาติและ นายบุญร่วม ก็ขี่รถเข้าไป

ญาติจะรับศพมาประกอบพิธีทางศาสนาพรุ่งนี้

ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบอกว่า
เบื้องต้นคือผู้ต้องหาให้การรับสารภาพ

แจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
และความผิดเกี่ยวกับเรื่องของพรบออาวุธปืนนะคะ
ครับ นี่คุณจิรยุทธ์บุญชูผู้สื่อข่าวเราก็ตามไปดูทำแผนนะนะ
คุณชมพู่สลันพัฒน์ก็ไปคุยกับอีกหลายจุด
เพราะว่าสูญเสียเยอะเหลือเกินสี่ศพนะฮะ
ท่านผู้ชมครับหลังจากยิงศพที่สี่ไปเนี่ย
นายประสิทธิ์ผู้ต้องหาขับรถไปอีกสิบกิโลเมตร
เขาบอกเขาไปนั่งดื่มเหล้าอยู่ที่ร้านค้าแล้วตำรวจตามมาเจอ

วันนี้ผู้สื่อข่าวของเราได้คุยกับลูกสาวของนายประสิทธิ์นะฮะ
ลูกสาวของผู้ต้องหานี่ครับ
บอกว่าเขาเนี่ยรู้ข่าวเรื่องที่พ่อไปก่อเหตุไล่ยิงคนเนี่ย
เพราะว่าคนรู้จักกันโทรศัพท์มาบอก
บอกว่าพ่อเธอไปยิงคนตาย
พอรู้ข่าวเนี่ยรีบขี่รถตามไปเลย
แล้วไปถึงเนี่ยไปถึงจุดเกิดเหตุเจอพ่อ
อยู่ตรงจุดที่ไปนั่งดื่มเหล้าตรงร้านขายของพอดีเลย
ก็บอกพ่อบอกว่าให้มอบตัว
ซึ่งตอนนั้นพ่อก็ไม่ได้มีท่าทีขัดขืน

ลูกสาวของนายประสิทธิ์บอกกับทีมข่าวของเรา
นะครับ นี่เล่าให้เราฟังไปก็ร้องไห้ไปนะครับ เธอบอกว่าขอยืนยันว่าพ่อของเธอ เป็นคนใจดี เธอยังไม่คิดเลยว่าพ่อเนี่ยจะก่อเหตุแบบนี้
ขึ้นได้ ให้ให้เขามอบตัวหนูก็เอาปืนออกมา พอตำรวจมา เขาก็นั่งนิ่งไม่ขัดขืนเลยนะคะ ก็ให้ให้เขามอบตัวหนูก็เอาปืนออกมา แล้วปกติพ่อพ่อเราเป็นคนยังไงพ่อเรา พ่อหนูเป็นคนใจดีค่ะ ครับ พ่อหนูเป็นคนใจดีกับทุกคน คือคือน้องครับ ตอนนั้นเรารู้ไหมว่ามีศพเด็กอยู่ในรถตอนนั้นนะครับ รู้ค่ะ
รู้เราบอกพ่อไหมเราถามพ่อไหมว่าพ่อทำไปทำไม
หนูไม่ได้ถามอะหนูพูดไม่ออกหนูรู้สึกผิดมาก ทำไมพ่อหนู
รู้รู้มาก่อนไหมว่าพ่อมีปืน

นี่ลูกสาวของผู้ต้องหานะฮะที่เธอบอกกับเรานะ ค่ะ
เกี่ยวกับเรื่องราวของพ่อของเธอนะ ส่วนเรื่องจิตจงจิตใจใจดีแบบไหนยังไง
แต่ว่าการก่อเหตุมันก็อีกส่วนหนึ่งนะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวาน
ก็ต้องถูกดำเนินคดีไปท่านผู้ชมครับมูลเหตุหนึ่งที่นายประสิทธิ์ผู้ต้องหาบอกว่า
ที่สามคือนายธิรชาติเนี่ยที่ไปยิงเขาเสียชีวิตเพราะว่า
หลอกให้พ่อกับแม่เขากู้เงินให้แล้วไม่ใช้ทั้งต้นทั้งดอก
จนต้องมาใช้หนี้แทนอยู่เนี่ยนะฮะแต่ตัวเองคือนายธิรชาติไปออกรถป้ายแดง
นี่ที่ผู้ต้องหากล่าวอ้าง ผู้สื่อข่าวของเราไปที่บ้านของนายประสิทธิ์นะครับ
อยู่ที่อำเภอสอยดาวจังหวัดจันทบุรีบ้านของพ่อของแม่เขานั่นแหละนะ
นายประสิทธิ์ตอนนี้ก็อยู่ที่นี่นี่แหละหลังจากที่เลิกกับนางบุญมาอดีตภรรยามา
นางวันเพ็ญอดีตภรรยานี่คุณชมพู่สลันพัฒน์ไปคุยด้วย
นี่คือแม่ของนายประสิทธิ์ผู้ต้องหานะครับ แม่อายุเจ็ดสิบแล้ว
ชื่อมะปรางนะแม่ของนายประสิทธิ์ แม่บอกว่าเสียใจมากแล้วก็เครียดมาก
ที่ลูกชายเนี่ยไปยิงคนตายถึงสี่คนในวันเดียว แล้วหนึ่งในนั้น คือวันเพ็ญที่เป็นอดีตภรรยาที่เพิ่งเลิกกัน
ที่ผ่านมาหลังจากที่ลูกชายเลิกกับอดีตภรรยาเนี่ยเลิกมาสักประมาณปีนึง
ลูกชายก็ขนเสื้อผ้าข้าวของเครื่องใช้มาอยู่ที่บ้านของแม่
แล้วระหว่างนี้ลูกชายไม่ได้มาพูดปรับทุกข์ไม่ได้เล่าความเจ็บแค้นความโกรธแค้นอะไรให้ฟังเลยนะ
เกี่ยวกับปัญหาที่มีกับอดีตภรรยาเพราะปกติลูกชายเป็นคนไม่ค่อยเล่าความในใจอะไรให้ฟังอยู่แล้ว
ทีนี้ไอ้ปมปัญหาเรื่องศพที่สามนายธิรชาติเต่าทองเนี่ย
ที่ไปยิงเขาเรื่องเงินที่ว่ามาบอกให้พ่อกับแม่ของนายประสิทธิ์เขาไปกู้อะไรมาให้แล้วไม่ยอมใช้เนี่ย
คุณชมพู่สลันพัฒน์ก็ถามคุณแม่ของผู้ต้องหา
แม่ของนายประสิทธิ์บอกว่า ไอ้เรื่องที่ว่า นายธีรชาติมายืมเงินไป ตรงนี้เป็นเรื่องจริง
คือแม่ของนายประสิทธิ์บอกกับเราบอกว่านายธีรชาติเนี่ยเขายืมไปสี่หมื่นนะที่ว่าให้มายืมให้อะไรให้เนี่ยสี่หมื่น
แล้วยังไม่ได้คืนให้ แต่ที่แม่บอกให้ลูกชายก็คือนายประสิทธิ์รู้ว่าใครมายืมแม่เท่าไหร่ให้แม่ไปกู้ให้เท่าไหร่
ใช้ไม่ใช้ยังไงไม่คืนยังไงบ้างเนี่ยไม่ได้ต้องการให้ลูกชายเนี่ยไปฆ่าใครตาย
คือแม่กับพ่อบอกเอาไว้เพราะว่าตอนนี้แม่เจ็ดสิบพ่อก็เจ็ดสิบกว่าเผื่อวันไหนพ่อกับแม่เป็นอะไรไปเนี่ย
ลูกชายจะได้รู้ ว่าเออมีหนี้ส่งหนี้สินต้องไปตามกลับคืนมาจากใครบ้าง ค่ะ
ไม่ได้มีเจตนาเล่าให้ลูกชายฟังเพื่อให้ลูกเนี่ยไปทำร้ายไปฆ่าใคร
มารู้อีกทีข่าวเขาก็ว่าลูกอ่า
เขาไม่บอกเลยว่าจะไปฆ่าคนโน้นคนนี้นะไม่พูดไม่เคยพูดเลย
ไปถามเขาอะไรอย่างนี้ใช่ไหมถ้าเขาบอกอะถ้าเขาปรึกษา สารภาพก็ไปเถอะ หนักก็ได้เป็นเบา ใช่ไหม สารภาพไป หนักก็ได้เป็นเบา ไม่อยากให้ลูกตี
คือไม่ว่าจะเจอปัญหาขนาดไหนเจ็บแค้นขนาดไหน
ไม่ได้หมายความว่าคุณจะไปพิพากษาคนอื่นด้วยการไปฆ่าเขาตายนะฮะ
ท่านผู้ชมครับพ่อของนายประสิทธิ์ผู้ต้องหาพ่อชื่อนายบุญเลิศ
อายุเจ็ดสิบสี่แล้วนะครับนี่คุณพ่อนะฮะบอกกับคุณชมพู่สลันพัฒน์บอกว่า
ไม่เคยรู้เหมือนกันว่าลูกชายมีปืน แล้วอยู่ที่บ้านก็ไม่เคยเห็นลูกชายเอาปืนออกมาด้วย
ไม่รู้เลยว่าลูกไปซื้อปืนมาจากไหนอย่างไร
หลังจากที่ลูกชายไปฆ่าคนตายสี่คนในวันเดียวเนี่ย
พ่อกับแม่ก็เครียดมากเป็นห่วงลูกชายมาก
ก่อนจะไปก่อเหตุเมื่อวานนี้ลูกไม่ได้มีทีท่าเหมือนกับว่าจะไปฆ่าใคร
ไม่ได้เอ่ยปากไม่ได้พูดไม่ได้เล่าปัญหาอะไรให้ฟังด้วย
หลังจากรู้ข่าวว่าลูกไปยิงคนตายพ่อบอกพ่อช็อกมาก
ไม่คิดว่าลูกจะก่อเหตุแบบนี้ได้ลงคอ
เพราะปกติอันนี้พ่อของผู้ต้องหาบอกนะ
บอกว่าปกติลูกชายเนี่ยเป็นคนดีเป็นคนใจเย็นมีสติ
ไม่ได้เป็นคนใจร้อนเป็นคนมีเหตุผล
ไม่เคยทำร้ายใครแล้วก็ไม่เคยมีปัญหากับใครมาก่อน
ค่ะ มันคงจะเครียดอะไรสักอย่างนะแต่มันไม่พูดให้ฟังนะ
คงจะเครียดเพราะว่าเขามีเมียที่นู่นแล้วกลับมาอยู่กับพ่อ
แต่เขามีเรื่องอะไรกันเราก็ไม่รู้เรื่องเขา
ลูกคนนี้มันไม่ค่อยเล่าอะไรให้ฟังแล้วให้พ่อฟัง
ถ้ารู้ก็พ่อก็ต้องห้ามไงไม่ให้ทำอยู่แล้ว

นี่แหละเขาก็คนเออเขามีคนดี คนมีสตินี่แหละมีเหตุผล
ใจร้อน ฮะ ใจร้อน

ก็เครียดว่าเอ๊ะไปทำเขาทำไมก็คิดอย่างนั้นนะไม่น่าเลย
ใจหายวาบไปเลยพอรู้ข่าวอะ ยังไม่แน่ใจว่าลูกไปทำเขาด้วยนะ
ตอนที่ผู้สื่อข่าวของเรามาที่บ้านของผู้ต้องหาเนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับ
ได้เจอกับพี่ชายเขาด้วยนะฮะ

คุณชมพู่สลันพัฒน์ก็ไปคุยด้วย
พี่เขาก็มาเขาก็มาคุยกับพ่อกับแม่
มานั่งปรับทุกข์กันเกี่ยวกับเรื่องของนายประสิทธิ์
ซึ่งเป็นลูกชายคนคนสุดท้องเป็นน้องคนสุดท้อง ค่ะ
เขามีลูกชายคนกลางอีกคนนึงมีสามคนสามพี่น้องผู้ชายหมดนะครับ
คือทางพี่ชายคนโตบอกว่าก็สงสารน้องชายนะ

น้องชายก่อเหตุอย่างนี้เนี่ยคือแน่นอนมันผิดกฎหมาย
แล้วไม่น่าจะให้ความแค้นมาอยู่เหนือสติ
ถึงขั้นไปก่อเหตุฆ่าคนตายถึงสี่คน
คุณผู้ชมคะอย่างที่เราเล่าไปตั้งแต่ต้นนะคะว่า
ผู้ต้องหาเนี่ยหลังจากก่อเหตุยิงไปสี่ศพ
ก็ไปนั่งกงเหล้าเหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ทีมข่าวของเราได้ภาพนี้มาเป็นภาพนิ่งนะคะ

นี่คือหลังจากยิงเขาตายไปสี่ศพนะคะ
ผู้ต้องหาใส่เสื้อลายสก๊อตนะคะ
นี่นะคะ คือภาพนี้เป็นช่วงเวลา สิบหกนาฬิกายี่สิบสองนาที

อันนี้คือเสื้อลายสก๊อตแล้วเขาก็ถอดเสื้อคลุมออก

ด้านในจะเป็นเสื้อยืดสีดำ ครับ
มีข้อความค่ายเทวาพิทักษ์ นั่งดื่มเหล้าอยู่นะคะ
เวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาห้าสิบแปดนาที
เพื่อนสนิทใส่เสื้อกั๊กสีดำชื่อนายฉลามมานั่งปลอบใจ
เพื่อเกลี้ยกล่อมให้มอบตัว

มานั่งดื่มเหล้านี่นะคะ
เพื่อนต้องมาคุยมาเกลี้ยกล่อมมามอบตัวเถอะ
ทีมข่าวได้ภาพ คลิปที่ชุดสืบสวน สอบสวนสภ.สอยดาวมารับตัวผู้ต้องหานะคะ

อยู่ที่ร้านสะดวกซื้อที่ผู้ต้องหามานั่งดื่มเหล้า
แล้วเขาก็กินถั่วตัดไปชิ้นหนึ่งก่อนจะมอบตัวค่ะ
จะมีลูกสาวของผู้ต้องหานั่งอยู่ด้วย

ที่เกิดเหตุในคลิป

สักทีหนึ่งค่ะ ขณะนี้เขายิงเขาเอาศพมาไว้หน้าบ้าน